แต่ปรากฏเฮ้ยดูไปแปลกแล้ว
นี่จะไปส่งคนป่วยจริงเหรอ ที่ไหน ภาษี
คุณผู้ชมเห็นรถกู้ภัยคันแรกไหม นำมา ก่อนนะนี่กู้ภัยไป แล้วสักพักหนึ่งเป็นรถบรรทุกดินบรรทุกหินน่ะ ตามมา ค่ะ เนี่ย เออ เออ คือยังไงรถกู้ภัยมีคนเจ็บ
และไอ้พวกนี้เนี่ยอาศัยจังหวะแบบตามพวดไป
หรือหรือว่ารถกู้ภัยเป็นรถนำขบวนให้รถบรรทุกหิน
เฮ้ย เนี่ยมันมองได้สองมุมเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะ
แต่ทีนี้มันไม่ได้จบแค่บรรดาคารวานรถบรรทุกดินบรรทุกหินนะ

หรือเกิดหลายเหตุดอม หรือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันต้องใช้รถกู้ภัยเยอะๆเป็นเหตุใหญ่อุบัติเหตุใหญ่หรือเปล่า แม่งทำแม่งแล้ว
พี่ว่าพี่ไปทางน้ำแข็งแล้วดีกว่าว่ะ
เออเนี่ยรถทุกคันทุกแล้วมันเป็นแยกใหญ่ๆสี่แยกเนี้ยสี่แยกดอนโกนะคุณผู้ชมฮะอ่า

แล้วก็ปล่อยให้ขบวนรถบรรทุกเนี่ยเห็นไหมกู้ภัยคันสุดท้าย ปิดขบวนให้

ติติงเพื่อให้ก่อเกิดคำถามจากเพื่อนอาสาด้วยกัน
เหตุเกิดแยกดอนโกอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับ
แล้วเขาก็เขียนว่าแค่ขบวนรถบรรทุกขนหินขนดินไปวัดแค่นี้
ถึงกับปิดสี่แยกดอนโกห้ามรถผ่าน
เปิดเสียงดังสนั่นไปทั่วทำยังกับเป็นอุบัติเหตุหมู่ครับ
แล้วก็เขียนว่านับถือพวกพี่จริงๆกู้ภัยสีเทา
แล้วก็แฮชแท็กว่าเพื่ออะไร
รถนำขบวนเป็นรถยนต์กระบะที่ไม่มีการต่อทะเบียนไม่มีการทำพรบมาเกือบสิบปี
อย่างที่เห็นแล้วก็ไม่ควรทำนะครับเพราะคนที่ใช้ถนนเขาเดือดร้อน
ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นหนึ่งในขบวนคันนี้ อยากจะชี้แจงก็เรียนเชิญได้ ค่ะ
อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้รถนำขบวนที่เป็นรถกู้ภัยคุณผู้ชม เป็นกู้ภัยจริง ค่ะ
หรือว่าแค่ติดไซเรนให้เหมือนกู้ภัย แล้วที่นำขบวนไปแล้วมีปิดท้าย อืม
อันนั้นไปเพื่ออะไรนะ อืม อืม
ถ้าเป็นกู้ภัยจริงต้องได้รับอนุญาตนะต้องขออนุญาตอย่างถูกต้อง